มีเหตุการณ์สะเทือนขวัญเกิดขึ้นที่บ้านหรูแห่งหนึ่ง
เพราะว่าในบ้านหลังนี้พบศพอดีตเอกอัครราชทูตนะฮะ
โอ้โห เป็นอดีตเอกอัครราชทูตประเทศเดนมาร์กครับ
สภาพศพเนี่ยตายอยู่ที่ห้องน้ำชั้นสองของบ้าน
และที่มีพิรุษคือกล่องกระดาษลังกระดาษมิ้นคุณผู้ชม
บังอำพรางศพเอาไว้ศพอยู่ข้างล่างครับ

เอากล่องเอารังมาวางทับแล้วศพอยู่ด้านล่าง

ที่น่าแปลกอีกอย่างก็คือว่าตรวจสอบเบื้องต้นมีร่องรอยบาดแผล
โดนแทงบริเวณหน้าอกเนี่ยสามแผล
แล้วไปเจอมีดเปื้อนคราบเลือดสองเล่ม
ค่ะ ถูกซ่อนเอาไว้อยู่บริเวณกล่องเก็บมีด
ใครเป็นคนทำใครเป็นคนก่อเหตุในครั้งนี้
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลคุณผู้ชมครับ
วันนี้ตำรวจสนสุธิศาลครับเข้าตรวจสอบที่หมู่บ้านหรูแห่งหนึ่ง
ซอยวิภาวดีรังสิต ยี่สิบ เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร
หลังรับแจ้งว่ามีคนตายอยู่ในห้องน้ำของบ้าน
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านที่มีความสูงประมาณสามชั้น
พบว่าบ้านนั้นถูกล็อกจากด้านนอกนะฮะ

แต่มีคนตายอยู่ในบ้านที่ชั้น๒

แล้วชาวบ้านที่อยู่ระแวกแถวนั้นแจ้งตำรวจบอกว่ามีกลิ่นเหม็นโชยออกมาอย่างรุนแรงจากบ้านหลังนี้
ได้กลิ่นเหม็นมาประมาณ สองถึงสาม วันแล้ว
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบศพนายวิชิตชิดวิมานอายุ หกสิบสาม ปีครับ
เป็นอดีตเอกอัครราชทูตณกรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์ก
ท่านนี้ครับแสดงความเสียใจด้วยนะครับ

โดยพบว่าเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณห้องน้ำที่ชั้นสองของบ้านครับ
และมีกล่องกระดาษสีน้ำตาลขนาดใหญ่ประมาณ สามถึงสี่ กล่องเป็นลังกระดาษ
วางทับ บังร่างเอาไว้คาดว่าตายมาแล้วหลายวันครับ
เนี่ยฮะตอนแรกที่ไปเจอสภาพคือเอารังเอากล่องมาปิดปิดทับวางไว้แบบนี้

แต่พอเปิดออกก็คือเจอร่างของท่านอดีตเอกอัครราชทูตนะฮะ

รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าหลังจากตรวจสอบตามร่างกายของผู้ตาย
เบื้องต้นพบบาดแผลโดนแทงที่หน้าอกสามแผล
มีมีดภายในบ้านเนี่ยห้าเล่มเสียบเอาไว้ในกล่องเก็บมีดครับ
แต่ทีนี้ที่น่าแปลกคืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมและมิ้น
ในห้าเล่มมันมีคราบเลือดเปื้อนเลือดอยู่
ก็เลยเก็บรวบรวมเป็นหลักฐาน
ถ้าหากว่ามีใครสักคนเข้ามาและใช้อาวุธมีดก่อเหตุ
เสร็จแล้วเขาเอามาเก็บไว้ในกล่องเก็บมีดหรืออย่างไร

ตรวจสอบในบ้านมีการรื้อค้นทรัพย์สินที่บริเวณชั้นหนึ่งและชั้นสอง
ไม่มีร่องรอยการงัดแงะบ้านนะครับ

คนก่อเหตุเข้ามาได้ยังไงเข้ามาช่องทางไหนถ้าไม่ได้งัดแงะเข้ามา

มีการรื้อค้นทรัพย์สินด้วยนะชั้นหนึ่งชั้นสองของบ้าน
และน่าจะใช้อาวุธมีดแทงผู้ตาย
หลังจากนั้นเขาเอามาเก็บใส่กล่องเก็บมีดเหรอก่อนจะหนีไปหรือยังไง
มีคำถามเกิดขึ้นเยอะมากครับตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับว่ามีทรัพย์สินอะไรของผู้ตายสูญหายไปบ้าง
ทีนี้ตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าบริเวณประตูทางเข้ามีรอยเลือดครับ
นั่นคาดว่าเป็นจุดแรกที่ผู้ตายกับคนที่ก่อเหตุมีเรื่องกัน
สันนิษฐานว่าน่าจะเริ่มโดนแทงจากบริเวณหน้าประตูบ้านครับ หลังจากนั้นผู้ตายน่าจะหนีขึ้นไปที่ชั้นสองบริเวณห้องน้ำเพราะว่ามีรอยเลือดตั้งแต่ประตูหน้าบ้าน
ยาวไปถึงชั้นสอง และอาวุธมีดที่พบเป็นมีดที่ใช้ภายในบ้าน
ถ้าดูจากรูปการตอนนี้แล้วตำรวจสันนิษฐานแบบนี้ครับมิ้นคุณผู้ชม
คนก่อเหตุน่าจะรู้จักกับผู้ตายหรือไม่
ผู้ตายอาจจะเปิดบ้านรับคนก่อเหตุ

พอเปิดบ้านปั๊บแล้วเขาก็ลงมือก่อเหตุหรือเปล่า
ผู้ตายพยายามหนีขึ้นไปที่ชั้นสองของบ้าน
ก่อนที่จะไปสิ้นใจตายที่ห้องน้ำที่ชั้นสอง
และคนก่อเหตุก็ปิดบังอำพรางศพเก็บอาวุธที่ใช้
แล้วออกจากบ้านไป ล็อกบ้านเอาไว้หรือไม่ ค่ะ
หลักฐานจากวงจรปิดน่าจะมีข้อมูลทั้งหมดฮะ
ตรวจสอบเบื้องต้นครับมีข้อมูลบอกว่า
ทางครอบครัวและคนรู้จักกับผู้ตาย
ไม่สามารถติดต่อกับผู้ตายได้ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
หลังจากนั้นเพื่อนบ้านแจ้งนิติบุคคลหมู่บ้านครับ
และทางนิติบุคคลประสานแจ้งช่างให้มาไขประตูบ้าน
จากว่าหัวหน้าช่างเขาจะมีกุญแจสำรอง
นอกจากนี้กล่องลังขนาดใหญ่ที่เอามาทับ
เอามาบังร่างศพเอาไว้นั่นคือกล่องลังที่ขนย้ายของ
มาจากคอนโดมิเนียมเนื่องจากว่าผู้ตาย
เพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านแห่งนี้ได้ประมาณสักหนึ่งเดือน ค่ะ
บ้านแห่งนี้เพิ่งจะรีโนเวทซ่อมแซมไปครับ
เสร็จใหม่ๆหมาดๆเลยก่อนหน้านั้น
ผู้ตายเขาพักอาศัยอยู่ที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ย่านพหนโยธินซอยหกสิบมีข้อมูลบอกว่า
อาศัยอยู่กับลูกเลี้ยงเป็นผู้ชายอายุสิบเจ็ดปี
นานประมาณ เก้า เดือนนะครับ ตอนที่อยู่ที่คอนโดอะ
เพิ่งย้ายเข้ามาบ้านหลังที่เกิดเหตุเมื่อต้นเดือนกันยาครับ
กันยายนที่ผ่านมาโดยที่ลูกเลี้ยงเป็นผู้ชายอายุสิบเจ็ดปีนั้น
ไม่ได้ไปมาหาสู่กับผู้ตายมาประมาณสองเดือนแล้ว
ก็กลายเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่จะถูกเชิญมา

ในเบื้องต้นนะครับเราพบไม่พบร่องรอยการงัดแงะแสดงว่า

เพราะว่าเกรงใจลูกบ้านคนอื่นๆไม่อยากให้ลูกบ้านนั้นเขารู้สึกว่าถูกรบกวน
หรือว่าลุกล้ำความเป็นส่วนตัวนะฮะ
ราคาบ้านเฉลี่ยในโครงการบริเวณนี้มิ้นคุณผู้ชมครับ
เฉลี่ยนะฮะ หลังละ ยี่สิบ ล้าน นี่ราคาเฉลี่ยโดยรวมๆนะฮะ
สอบถามรปภหมู่บ้านบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยขี่รถตรวจตราในหมู่บ้าน

ค่ะ กลิ่นเหม็นเน่าลอยโชยออกมาเขาก็ไม่ได้กลิ่น
แต่ข้อมูลบอกว่ามีแต่คนข้างบ้านที่ได้กลิ่นเหม็นรุนแรง
เท่าที่ผ่านมาตรวจสอบดูแล้วไม่ได้มีอะไรผิดสังเกต
รถของผู้ตายก็จอดอยู่ที่บ้านตามปกติ
ในหมู่บ้านครับมีกล้องวงจรปิดทั้งหมด ยี่สิบห้า กล้องด้วยกัน
กล้องตัวที่สิบเอ็ดเนี่ย มุมของกล้องเนี่ยจะหันมาส่องเห็นหน้าบ้านของผู้ตายเลย
ดังนั้นข้อมูลต้องมีแล้วครับต้องรู้แล้วฮะว่าใครเข้ามาใครออกไปในบ้านหลังนี้
ในวงกลมสีแดงนั่นน่ะ กล้องเนี่ยหันมารับมุมองศาหน้าบ้านของผู้ตายครับ
และนอกจากนี้มีข้อมูลบอกว่าบ้านหลังที่เกิดเหตุนั้น
ผู้ตายเนี่ยเคยปล่อยให้เช่าระยะหลังเห็นว่ามันซุดโทรม
ก็เลยทุบใหม่รีโนเวทใหม่ทั้งหมด เพิ่งจะรีโนเวทเสร็จเข้ามาอาศัยอยู่ได้ประมาณแค่เดือนเดียวเองครับ
และผู้ตายนั้นมักจะบอกกับคนระแวกแถวบ้านบอกว่า
มีลูกเลี้ยงเป็นเด็กผู้ชายสองคนคนหนึ่งอายุสิบห้าอีกคนหนึ่งอายุสิบเจ็ด
รักและเอ็นดูเขาเหมือนลูกเหมือนหลาน
อายุเท่าไหร่อะพี่ลูกเลี้ยง
เห็นว่าสิบกว่า สิบหกสิบเจ็ด สิบกว่า อืมสิบหกสิบ

ไม่เคยเห็นนะครับ แต่แกก็จะพูดบอกว่ามีลูกเลี้ยง
ผู้ตายนะฮะได้โพสต์เอาไว้บอกว่า พี่ชายเสีย
เนี่ยครับแล้วก็มีอีโมจิรู้สึกเสียใจ มีคนมาแสดงความเสียใจที่ ค่ะ
ใต้โพสต์นี้กันจำนวนมากนะครับเนื่องจากว่าผู้ตายเนี่ย
เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในกระทรวงการต่างประเทศ
และทำหน้าที่สำคัญให้กับประเทศไทย เป็นอดีตข้าราชการระดับสูงนะฮะ
เป็นถึงอดีตเอกอัครราชทูตนะที่ประเทศเดนมาร์กนั่นก็คือหมายความว่า
เป็นผู้ที่เหมือนกับเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปประจำการอยู่ที่ต่างประเทศใช่ค่ะ
มีเรื่องอะไรใครเดือดร้อนอะไรต่างประสานที่ทางสถานทูต
เพื่อให้ความช่วยเหลือเพื่อให้คำแนะนำและท่านก็มาพบกลายเป็นศพวันนี้นะฮะ
แน่นอนว่าหลายคนตั้งข้อสังเกตกันเยอะเลยนะคะว่าเอ๊ะ
เป็นคนรู้จักเป็นคนในเป็นคนในครอบครัวหรือเปล่า
เป็นลูกเลี้ยงหรือเปล่าเพราะว่าเราได้ข้อมูลมาจากแหล่งข่าวว่า
นอกจากผู้ตายจะถูกแทงสามแผลแล้วเนี่ย ถูกต่อยเข้าที่หน้าสองครั้งก่อนด้วยนะคะ ครับ
โอ้โหคราวนี้คนก็เลยตรวจสอบกันใหญ่เลยว่าเอ๊ะ
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบบุคคลที่เชื่อมโยง
จะทำร้ายกับผู้ตายเนี่ยเห็นว่าไม่ใช่ทั้งญาติ
ไม่ใช่ทั้งกลุ่มใกล้ชิดที่เป็นช่างแล้วก็ไม่พบการเชื่อมโยงพยานหลักฐานว่าเป็นลูกเลี้ยงชายวัยสิบเจ็ดปีด้วย
ไม่ใช่เลยครับแล้วทีนี้เป็นใครอะแม้ว่าจะไม่ใช่
แต่ยังไงวันนี้ต้องคุมตัวมาสอบปากคำสอบถามก่อนแน่นอนตามกระบวนการนะคะ
วันนี้ตำรวจนำตัวเยาวชนชายสองคนค่ะอายุสิบเจ็ดปีกับสิบห้าปี
พร้อมกับพ่อแม่มาสอบปากคำที่สอนอสุทธิศาล
เยาวชนวัยสิบเจ็ดปีเนี่ยสวมเสื้อสีดำวัยสิบห้าปีใส่เสื้อสีขาวนะคะ
คนที่เป็นลูกเลี้ยงคือคนที่ใส่เสื้อสีดำผู้สื่อข่าวก็พยายามถามแม่ของเด็กอะค่ะ
ว่ารู้ไหมเรื่องที่ลูกตัวเองเนี่ยไปเป็นลูกเลี้ยงของคนตาย
สนิทสนมกันแค่ไหนลูกเคยเล่าอะไรให้ฟังบ้างหรือเปล่า
ก็ไม่มีใครยอมตอบคำถามเลยนะคะก็รีบเดินเข้าไปที่ห้องสอบปากคำ
พ่อของเด็กบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเคยเข้าออกบ้านหลังเกิดเหตุ
ตอนที่มีการก่อสร้างเพราะตัวเขาน่ะเป็นช่าง ครับ
ก่อนที่นายวิชิตคนตายเนี่ยจะเข้ามาอยู่
แล้วก็เจอกันตอนมาตรวจโครงการบ้านแต่ปกติแล้วทุกครั้งไม่ได้ติดต่อกับนายวิชิตโดยตรงนะคะ
ติดต่อกับผ่านทางผู้รับเหมาแต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้ว
ก็ย้ายไปรับงานก่อสร้างที่อื่นได้สี่เดือนแล้ว เด็กทั้งสองคนคือลูกเขาเอง
เยาวชนวัยสิบเจ็ดปีกับสิบห้าปีที่มาวันนี้คือลูกเขาเอง
ซึ่งผู้ตายเนี่ยที่ว่าเป็นอดีตเอกอัครราชทูตณกรุงโคเปนเฮเกนที่เดนมาร์กเนี่ย
ก็เอ็นดูลูกเขาทั้งสองคนคือเอาจริงเอ็นดูลูกของคนงานทุกคนด้วยซ้ำอะ
จะเรียกแทนว่าลูกลูกลูกทุกคนเลยจะซื้อน้ำซื้อข้าวมาให้เป็นประจำ
ลูกชายคนเล็กของเขาเนี่ยอายุสิบห้าจะสนิทกับคนตายมากกว่าลูกคนโตวัยสิบเจ็ดปี
โดยก่อนหน้าที่ผู้ตายจะย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้เนี่ยก็จ้างให้ลูกชายไปช่วยขนของจากคอนโดเข้ามาที่บ้าน
จ่ายค่าจ้างผ่านผู้รับเหมาไม่เคยจ่ายตรงแล้วก็ไม่เคยให้เงินสดส่วนตัวกับลูกชายทั้งคู่ด้วย
พ่อขอยืนยันว่าลูกพ่อไม่เคยไปอยู่กับผู้ตายตลอดเก้าเดือนที่คอนโดเลย
จะไปก็ต่อเมื่อถูกจ้างวานให้ไปช่วยงานเท่านั้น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
แค่ไปแพ็คกล่องเสื้อผ้าอะไรให้เขาเฉยครับ
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ไม่อยู่กับเขาไม่ไม่อยู่กับเขา
ทีนี้สี่โมงครึ่งช่วงเย็นค่ะตำรวจพิสูจน์หลักฐานเอาวัตถุพยานในที่เกิดเหตุ
ที่สถานีตำรวจนครบานสุธิศาล
ซึ่งวัตถุพยานที่นำมาส่วนใหญ่เนี่ยห่อด้วยถุงสีดำทึบหมดเลยนะคะ ครับ
ข้างในคือกระดาษแล้วก็กล่องรังที่ถูกเอามาวางทับร่างของคนตายค่ะ
แล้วก็วัตถุพยานสำคัญหนึ่งชิ้นคือมีดทำครัวสองเล่ม
ที่ว่ามีคราบเลือดติดอยู่นะคะก็เอากลับมา
โมงครึ่งช่วงเย็นตำรวจปล่อยตัวเยาวชนทั้งสองคนกลับบ้าน
แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่กลับไปด้วยเช่นเดียวกัน
หลังจากที่สอบในฐานะพยานอยู่กว่าสี่ชั่วโมงนะคะ
จากการสอบสวนเพราะว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้เลย
ประชาชนบอกว่าแล้วใครเป็นคนทำ
ดูจากตรงไหนดูจากอะไรได้บ้างมีกล้องวงจรปิดหรืออะไรไหม
รู้ตัวแล้วว่าใครเป็นคนทำ รู้แล้วเหรอ
รู้ตัวแล้วค่ะเป็นคนต่างด้าวนะคะ
แต่ยังไม่ขอระบุว่าคนก่อเหตุเข้าออกหมู่บ้านได้ยังไง
ตอนนี้น่าจะยังหนีอยู่ในประเทศนี่แหละยังไม่ได้ออกนอกประเทศ
ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐานขอสารอนุมัติหมายจับ
แล้วก็จะจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดค่ะ ญาติผู้ตายเนี่ย
ตอนนี้มีการเดินทางมาพบกับนิติของหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นการเดินทางมาพบแบบส่วนตัวเห็นว่าที่รู้ว่าคนก่อเหตุเป็นใครเนี่ย
น่าจะต้องเห็นจากกล้องหรือว่าอาจจะมีพยานบุคคลบอก
เพราะว่ารายละเอียดเนี่ยค่อนข้างจะรู้ชัดเจนเลยว่าก่อเหตุเสร็จแล้ว
ไปไหนเรียกรถอะไรหลบหนีออกไปยังไงแบบไหนบ้างนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูเชื่อว่าอีกไม่นานน่าจะจับตัวได้นะคะ
ขอให้จับให้ได้โดยเร็วนะฮะ